เรื่องของตู้รับบริจาคภายในวัด
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินข่าวว่ามีขโมยขโจร

แต่ทีนี้ตู้รับบริจาคเงินที่นี่ไม่ได้ถูกขโมย
แต่ถูกตัวอะไรมันกัดแทะ
เงินไม่มีค่าเลยคุณ
ตะเคียนทองที่ตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

มันกลายเป็นเศษหมดเลยอะแบงค์แบบนี้
มันโดนปลวกแทะ
คุณเพราะว่าตู้เป็นตู้ไม้
บางวัดเป็นตู้ไม้บ้างตู้เหล็กบ้างใช่ไหม

พอเปิดตู้มาปุ๊บโอ้โหทำไมเงินกลายเป็นเศษแบบนี้
คุณแล้วดูเงินไม่ใช่น้อยนะนี่ถึงหลักหมื่นไหมเนี่ย
เป็นหมื่น หลวงพ่อบอกเป็นหมื่น โอ้
นะฮะหลวงพ่อเนี่ยไขกุญแจเปิดตู้รับบริจาคออกมาถึงกับพังงะเลยนะฮะ
เงินที่ญาติโยมทำบุญไว้ถูกปลวกกัดกินเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งภายในตู้หลวงพ่อบอกก็น่าจะประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะฮะ
มีทั้งแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ยิบย่อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ
โอ้โหสภาพเนี่ยป่นปี้ใช้การไม่ได้เลยหลวงพ่อบอกแบบนี้นะฮะ
ส่วนใบที่มีสภาพสมบูรณ์หน่อยก็อาจจะมีรอยแทะเป็นรูไงคุณ
หลวงพ่อแล้วก็พระลูกวัดก็ต้องมาคัดแยกเอาไว้ว่าใบไหนยังสามารถใช้ได้
ใบไหนยังเอาไปแลกได้หรือใบไหนที่มันใช้ไม่ได้เลย
หลวงพ่อจะทำยังไงเอาฟังเสียงหลวงพ่อฮะ
ทีนี้ปีต่อปีมันไม่ถึงปีหรอกเก็บใส่ไว้ใส่ไว้เนี่ย
เพราะว่าสะสมว่าถ้าถ้ามันขาดแคลนเรื่องของของเงินค่าไฟวัด
ก็จะเอาตู้นี้มาเอาเอามาจ่ายเป็นค่าไฟวัด
อันนี้ยังไม่ถึงยังไม่ไม่กี่เดือนเองเนี่ย
แล้วช่วงไหนครับที่พระอาจารย์เปิดดูในตู้บริจาค
พอดีเมื่อสักครู่นี้โยมเขาเอามาบูชาทาน
บูชาถ่านถ่านไฟอะที่เขาเผาศพไปเมื่อกลางวันเนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี้ย
ถ่านมันเหลือเขาก็เลยมาเอา
ก็เลยมาเปิดดูว่ามันมันมายังไง อืม ก็เลย
ก็เลยมาแกะดูแกะดูก็เลย ตามสภาพที่เห็นนี่แหละ
นะฮะหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีวิธีนะ
ในการที่จะดูแลเงินเหล่านี้นะฮะอาจจะเปลี่ยนตู้นะคุณนะจาก
ตู้ไม้เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นตู้สแตนเลสหน่อยนะครับ

แบงค์ไหนที่ยังพอจะใช้ได้ยังพอไปแลกได้ก็จะไปธนาคาร
ส่วนแบงค์ไหนที่มันเป็นย่อยแบบนี้นะคุณ
มันไม่มีค่าแล้วอะแต่ทีนี้พระท่านจะเอาไปใส่พระอบ
แล้วก็ไปไว้ใต้ฐานพระพุทธรูป
เพราะว่าตอนนี้ที่วัดสร้างพระพุทธรูปปางขอฝนอยู่แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ก็เลยจะเป็นกรุสมบัติไว้ใต้ฐานพระพุทธรูป

แต่ว่าทีนี้ฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับวัดอื่นด้วย
อาจจะแบบว่าเปิดตู้บ่อยครั้งหน่อยเก็บเงินมาบ่อยครั้งหน่อย

และอาจจะมีการย้ายตู้ไปเรื่อยถ้าเราใช้ตู้ไม้

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องแบงค์เนี่ยคือต้องเอาไปให้ธนาคารเขาตรวจสอบ
เพราะว่าบางอันต่อให้มันเสียหายไปไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์